เอาล่ะมาดูอีกเรื่องหนึ่งดีกว่าคุณผู้ชมปกตินักกอล์ฟ
เวลาไปตีกอล์ฟที่สนามกอล์ฟเอาบ้านเรา
จะมีสัตว์เลื้อยคลานเดินผ่านให้เห็นบ้าง

แต่เมืองนอกจราเข้มาเลยนะคะ
และถ้าเป็นคุณออกรอบอยู่ตีไป
อ้าวลูกกอล์ฟฉันอยู่แถวปากจราเข้จะทำยังไง

ที่สร้างความตกใจแล้วโผล่มาแบบงงเลย

ที่รัฐฟลอริดาของสหรัฐอเมริกา
นี่ถ่ายไว้สัปดาห์ที่แล้วนี่เองค่ะ
เป็นคลิปวิดีโอของนายชาวเทม
เขาบันทึกวินาทีที่เจ้าจราเข้ยักษ์ตัวนี้

ย่างขาซ้ายหน้าและขาขวาหลัง

ขณะที่นักกอล์ฟเขาออกรอบกันอยู่คุณ
คนที่พบเห็นนะตกใจก็ตกใจงงก็งง
แต่ว่าถ้าพูดไปแล้วถ้าพูดถึงฟลอริดานะคะ
การเห็นเหล่าจราเข้แบบนี้ออกมาเดินป้วนเปี้ยนในสนามกอล์ฟ
ถือว่าปกติเหมือนบ้านเราเห็นตัวเงินตัวทอง
เพราะว่าสภาพพื้นที่ที่นี่เนี่ยเขามีแหล่งน้ำแสงแดดอุ่น
โอ้โหสนามกอล์ฟนี้ถือว่าเป็นแดนสวรรค์ชั้นดี
เหล่าจราเข้ที่เขาจะขึ้นมาอาบแดดเลยก็ว่าได้
มาเดินสวนสนามอยู่ในสนามแบบนี้เลย
กลายเป็นข่าวสร้างความสนใจเยอะเหมือนกันนะคะ
ทีนี้พูดถึงในแง่ของนักกอล์ฟกันบ้าง

อ้าว อยู่ใกล้ปากจระเข้เลยจ้านางนอนอยู่ฉันควรต้องทำอย่างไร

แต่จะให้เข้าไปเอาลูกก็กลัวไหมล่ะ

มีกฎอนุญาตให้ใช้ข้อยกเว้น
เมื่อต้องเผชิญหน้ากับเหตุการณ์อันตราย

ขณะที่มันกลิ้งเข้าไปใกล้ปากจราเข้หรือใกล้ตัวจราเข้
ไม่จำเป็นต้องทุ่มเทชีวิตเพื่อให้ได้พาขนาดนั้นนะจ๊ะ
คือคิดว่าน่าจะได้ free drop นะคะ ลูกนั้นปล่อยมันไปเถอะค่ะ
รอจราเข้ไปก่อนก็ได้ก็ฟรีดอปกันไปเลยดีกว่า
เคยมีคลิปนะคุณเป็นแบบว่านักกอล์ฟสูงวัยหน่อย
คือตีไปแล้วจราเข้นอนอยู่แล้วลูกเนี่ย
จราเข้นอนอยู่ประมาณตรงนี้ลูกตกอยู่แถวนี้

คือพยายามที่จะอ้อมหลังคล่อมหลังจราเข้เพื่อจับเพื่อที่จะได้แบบคว้าเอาลูกได้

โชคดีนะมันแค่หันกลับมามันไม่กัด
นี่คือสนามกอล์ฟหรือฟาร์มจระเข้คะ

แต่บ้านเราหลุดมานี่ไม่หลุดสนามกอล์ฟนะหลุดกลางเมือง
เหรอ ค่ะ